ไม่ว่าตอนนี้เธอจะอยู่ไหน
รักของฉันจะส่งไป

ใต้แผ่นฟ้าแห่งนี้
คงไม่ไกล
กว่าใจจะพบกัน
หากความคิดถึงของฉันลอยไป
ก็ขอให้เธอเก็บมันเอาไว้

และกำลังร้องไห้
จะเป่าสิ่งร้ายไปจากเธอ
จะคอยเป็นกำลังใจ
ให้เธอหายเหนื่อย
จะเป็นหนึ่งสายลมพัดมาห่วงใย
และเธอจะได้รู้
ทุกวินาทีหัวใจ
ว่ายังมีฉันเข้าใจเสมอ
จะคอยเป็นกำลังใจ
ให้เธอหายเหนื่อย
จะเป็นหนึ่งสายลมพัดมาห่วงใย
และเธอจะได้รู้
ทุกวินาทีหัวใจ
ว่ายังมีฉันเข้าใจเสม